คุณผู้ชมคะมาดูจุดคัดกรองด้านในนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ชั้นในทั้งเก้าจุดคือตั้งแต่ตีห้าช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็เปิดให้ประชาชนผ่านจุดคัดกรองเข้าไปเพื่อไปจับจองพื้นที่ในมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เพื่อร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
จุดนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตั้งแต่ช่วงเย็นคือตัดแถวเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการจัดแถว
ติดตามจากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสดมาจากโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ
เจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองที่สี่บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ
ได้ทำการปิดจุดคัดกรองอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่เปิดให้ประชาชนเข้าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
เพื่อระบายประชาชนที่มีความหนาแน่นนะคะซึ่งมีความยาวแถวมากกว่าสามกิโลเมตรค่ะ
ประมาณการว่าจุดนี้นะคะมีประชาชนสะสมมากกว่าสองหมื่นคน
ทำให้ท้ายแถว ยาวไปถึงบริเวณสะพานผ่านฟ้าค่ะ และขนาดนี้นะคะ
ก็คือภาพบรรยากาศสดค่ะภายในบริเวณแถวประตูคัดกรองที่สี่
พระแม่ธรณีบีบมวยผมเจ้าหน้าที่ได้ทำการปรับรูปค่ะ
วนแถวให้ประชาชนเข้ามานั่ง จำนวนหกแถวนะคะบนถนนราชดำเนินในค่ะ
หน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์แล้วนะคะหลังจากทำการปิดจุดคัดกรองเมื่อช่วงเย็น
เพื่อจัดระเบียบแถวใหม่ไม่ให้หนาแน่นและความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งประชาชนทุกคนยังคงนั่งรอด้วยความหวังนะคะว่าจะได้เข้าไปในงานพระราชพิธี
ซึ่งจะมีการปล่อยแถวประชาชนให้เข้าไปอีกในช่วงเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาที่จะถึงนี้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะช่วงเวลาประมาณสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ประชาชนหลายหมื่นคนนะคะทยอยเข้ามาณจุดคัดกรองที่สี่
ผ่านเครื่องสแกนค่ะเพื่อเข้าไปในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ประจำจุดนั้นได้ปิดประตูตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อจัดระเบียบประชาชนที่เข้าไปด้านในค่ะผ่านไปกว่าห้าชั่วโมงนะคะ
แถวยาวไปเกือบสามกิโลเมตรประมาณการว่าประชาชนจุดนี้มีหลายหมื่นคนค่ะ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้ามาระบายความสะสมนะคะระบายความหนาแน่นของประชาชน
โดยพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดค่ะรักษาราชการแทนอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ลงพื้นที่ตรวจตราความเรียบร้อย พร้อมกับเปิดเผยว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ห่วงใยประชาชนทุกคนที่มารอเข้าร่วมพระราชพิธีจึงมีรับสั่งให้ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง
ซึ่งภาพรวมขนาดนี้นะคะน่าจะรองรับประชาชนได้มากกว่าหนึ่งแสนคน
ถ้าหากพื้นที่ไม่เพียงพอขอความร่วมมือให้ประชาชนไปวางดอกไม้จันทร์ได้ที่บริเวณพระเมรุมาตรจำลองค่ะ
จำนวนพี่น้องประชาชนที่มารออยู่ตรงเนี้ยมีประมาณสักผม
ผมคิดว่าประมาณสักสองหมื่นกว่าจากหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ไล่ตามฟุตปาดไปนะครับ
จนถึงสะพานผ่านฟ้าเนี่ยผมคิดว่าประมาณสองหมื่น สองหมื่นกว่า
ทีนี้ณจุดคัดกรองตรงนี้เขายังเปิดให้ประชาชนเข้าไม่ได้ตั้งแต่ประมาณเช้า
เพราะว่าข้างในกำลังจัดพื้นที่ให้โล่งอยู่ณเวลานี้ข้างในจัดพื้นที่น่าจะลงตัวแล้ว
ก็เริ่มทยอยพี่น้องประชาชนโดยเมื่อผ่านจุดวอล์กทรูที่จุดคัดกรองไปแล้วเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่จิตอาสาแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์
ร่วมกันพาพี่น้องประชาชนเป็นชุดอาจจะจัดแถวเดินไป
ประมาณสักชุดหนึ่งร้อยคน เดินตัดตรงไปยังพื้นที่ที่ยังว่างอยู่
วิธีการบริหารจัดการแบบนี้น่าจะสามารถระบายประชาชนส่วนนี้ไปได้
แต่ถ้าเติมมาอีกเรื่อยเนี่ยคิดว่าก็คงอาจจะรับได้ไม่หมด
แต่เราเชื่อมั่นว่าด้วยข้อมูลข่าวสารที่ออกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าพี่น้องประชาชนที่เข้ามาเนี่ย
ถ้าเข้ามาเยอะเกินเข้าไม่ได้เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์
จะช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าพื้นที่ข้างในเต็มหมดแล้ว
ขอความกรุณาท่านวนกลับแล้วก็ไปถวายดอกไม้จันทร์ที่พระเมรุมาตรจำลอง
นอกจากนี้นะคะสภาพอากาศที่ร้อนสลับกับมีฝนตกในช่วงบ่ายค่ะ
ทำให้ประชาชนที่อยู่ในขบวนแถวเริ่มมีอาการเจ็บป่วยค่ะ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กนะคะซึ่งตลอดทั้งวันที่จุดคัดกรองที่สี่
มีผู้ป่วยเข้ามารับการประถมพยาบาลมากกว่าหนึ่งร้อยคน
โดยเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวเข้ามาดูแลที่ห้องประชุมของโรงแรมรัตนโกศิลป์
ที่ถูกปรับให้เป็นหน่วยแพทย์และปฐมพยาบาลจุดที่ยี่สิบเอ็ด
ซึ่งมีทีมแพทย์นะคะคอยให้การดูแลโดยคุณหมอบอกว่าอาการส่วนใหญ่เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ
ประกอบกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ก็เป็นคนไข้ผู้สูงอายุนะคะ
แล้วก็จำนวนนึงก็คือเป็นเด็กอะค่ะก็จะมาตั้งแต่เมื่อวานเดินทางมาถึงที่นี่ค่ะตั้งแต่เมื่อวานช่วงเช้าแล้วก็ยืนรอเข้าแถว เพื่อที่จะเข้ามาชั้นในอะค่ะแล้วก็พักผ่อนน้อยเมื่อคืนส่วนใหญ่ก็จะคือจะไม่ได้นอนค่ะจนถึงตอนเช้าเช้ามาก็แดดออกก็ยังต้องอยู่ในแถวในขบวนอยู่ เขาก็ส่วนใหญ่เขาจะ นอนน้อยพักผ่อน
เพียงพอแล้วก็ช่วงเช้าจะไม่ค่อยได้ทานอาหารนะคะพอสายหน่อยเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหน้ามืด
เป็นลมรู้สึกอ่อนเพลียค่ะ ค่ะทั้งนี้หลังจากเปิดจุดคัดกรองที่สี่นะคะ
พระแม่ธรณีบีบมวยผมอีกครั้งในเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อที่จะเตรียมเข้าเครื่องสแกนตรวจค้นหาสิ่งของต้องห้ามนะคะซึ่งมีประชาชนผ่านจุดคัดกรองด้านในจุดนี้อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบห้า คนค่ะ
ซึ่งตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาจนถึงเวลาสิ้นสุด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีประชาชนรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
ซึ่งขณะนี้ประชาชนสะสมเป็นจำนวนมากที่ท้ายแถวอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
นอกจากนี้นะคะทีมแพทย์ยังได้ฝากประชาสัมพันธ์ถึงประชาชนที่อยู่ตามแถวนะคะ
ถ้าหากพบว่าตัวเองนั้นมีอาการที่ผิดปกติหรือว่าอาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะ
ก็ขอให้เข้ามาประถมพยาบาลทันทีอย่ารอให้มีอาการหนักนะคะ
เพราะว่าหลายคนกลัวที่จะเสียคิวในแถวนั่นเองค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคุณนันทพรด้วยนะคะ ครับ